ยังไม่อ่านข่าวนี้เลยขนแขนสแตนอัพแล้ว
ทำไมอะ เรื่องหลอนตอนเที่ยงคืนแล้วคนที่ประสบเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
ก๊อฟไปเจออะไร เฮ้ย เจอดีค่ะ เมื่อคืนนี้
ก็ขับรถกลับบ้านสักประมาณเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมขับไป
แล้วไปเจองูเนี่ยเลื้อยตัดหน้าเลื้อยตัดหน้าไม่พอ

ไปสารพระภูมิร้างข้างทางสองสารด้วยกันค่ะ

แล้วเห็นไหมคะด้านขวามือขวามือของจอ

นี่พี่ต้นพี่ตั้งข้อสังเกตเหมือนชาวเน็ตเลย
ชาวเน็ตบอกว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่าเลื้อยออกมาให้โชคนะคะ
พอพูดแบบนี้พอพูดถึงโชคลาภถามอะไรก่อนคะ
สารพระภูมิเลขอะไร

ไม่ต้องถามอายุค่ะเดี๋ยวคุณทัศนัยโกรธดิฉัน
ถามทะเบียนรถ ทะเบียนรถคุณทัศนัยแกใจดี

ไหนคะ แปดเก้า

เขาก็ยุง่ายนะจริงควรจะเป็นเวลานอนอะ

โดนกินนะ อ๋อถูก แล้วฮะ ครับ ถูก ถูกดิโอ้โห เรานี่นะ

ใช่ค่ะนะคะนี่